เปลี่ยนอารมณ์ไปดูความประทับใจที่เกิดขึ้นในศึกฟุตซอลโลก สองพันสิบหก ที่โคลอมเบียนะครับ
ผู้พิการทางสายตาที่มาชมถึงขอบสนามครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป